สองพันสิบแปด นี้ตลอดข่าวของเรามีอะไรที่มันไม่ธรรมดา

อยู่ตรงไหนเดี๋ยวอยู่ด้านข้าง

ในวันครูแบบนี้ว่าเวลาเด็กอยู่กับคุณครู
แล้วเขาร่วมทำกิจกรรมกันจะน่ารักขนาดไหนครับ
เรื่องของลีลาเนี่ยยังไม่จบครับ
มาต่อกันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนาราม
จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างครับ
ที่นี่เนี่ยเขาจัดกิจกรรมคลายหนาวให้แก่เด็ก
ด้วยการออกกำลังกายก่อนเข้าเรียนแบบนี้

บ้างก็ยังไม่ตื่น
โอ้โหไปนอนก่อนไหมล่ะครับเด็ก
ปิดท้ายเรื่องราวขำกันที่ลีลาการแข่งขันกีฬาสีวันเด็ก
ที่เทศบาลตำบลเทพนครจังหวัดกำแพงเพชรกันสักหน่อยครับ
งานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครสนุกกว่าใครกันแน่ครับ
ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ก็ดูสิครับทั้งผลัก

ทั้งดันกันขนาดนี้
ถามว่าเด็กเนี่ยรู้สึกอย่างไรดูสิครับหน้านิ่ง
ย่างก้าวอย่างเนิบขับเคลื่อนด้วยแรงผลัก
จากกองเชียร์ที่ดูจะสนุกมากล่ะครับ
สนุกขนาดนี้เนี่ยลงแข่งปีหน้าด้วยเลยจ้า
เห็นตะกาวคนนี้มันเตะ
วิ่งผิดทาง เออก็เป็นความน่ารักแสนซนของเด็กอะเนาะ
แต่กว่าที่งานนี้จะจบได้
เล่นเอาคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเหนื่อย น่า ดูเลยนะ เหนื่อย เลย
วิ่งมาจะถึงแล้ววิ่งกลับทำไม

แต่ที่สำคัญก็ได้คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนี่แหละครับมาช่วยกันดูแล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูมากนะครับที่